มาดูคลิปนี้หน่อยเกิดขึ้นบนท้องถนน
ทำอย่างกับบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปรไม่มีกฎหมาย
นั่นแหละเพราะว่าคนขับรถคันหนึ่งนะฮะ

คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะครับ

เห็นไหมฮะว่าเขาถือปืนออกมาแล้ว ปั้ง เห็นไหมฮะปั้งลงพื้นถนนนะครับ ใช่
นี่ฮะ มีคำถามว่าบ้านเมืองเราก็มีคือมีแปรมีกฎหมายอยู่นะฮะ
แต่ทำไมผู้ชายคนขับรถบีเอ็มดำคันนี้ถึงก่อเหตุแบบนี้นะครับ
คือมีคนเขาเอามาโพสต์ไว้นะฮะแล้วก็เพจดังเพจอยากดัง
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าบ้านเมืองไม่มีกฎหมายไม่มีเจ้าหน้าที่ออก
คือเป็นคำถามนะพกปืนยิงปืนขู่กันง่ายจัง
มีเหตุอะไรทำไมไม่แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับและมีคำอธิบายนะฮะว่า
รถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยคันที่ถ่ายได้เนี่ย
เขาอธิบายไว้แบบนี้บอกว่าผมวิ่งขวา
ผมยอมรับว่าผมผิดที่วิ่งขวาตลอดแต่มือที่ดัดจริต
ที่ยื่นปืนออกมามันหมายความว่ายังไงคิดว่าขับบีเอ็มรวย
แล้วทำอะไรก็ได้เหรอมึงเขาเขียนอย่างนี้เลย
มึงรอรับได้เลยไอ้นะครับจุดนะฮะ
คนเก่งเขาต้องจอดไม่ใช่ยิงแล้วหนีไอ้หน้า
จุดจุดนะครับบ้านอยู่นี่ลาดสวายอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ถ้ารักผมช่วยแชร์กันหน่อยเพื่อคนรวยที่อยู่สบาย
รักใครรักผมแชร์ให้หน่อยด้วยนะครับคลิปนี้คุณเชื่อไหม
คนแชร์เยอะมาก คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะฮะ ใช่
ยุคโจรครองเมืองจริงยุคของความรุนแรงจริงนะฮะ
อาวุธซื้อหาได้ง่ายจริงนะครับ
ก็เป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ร้อนฉ่าอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ ค่ะ